ใต้ไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทั้งทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง

พนันมีทั้งไฮโลมีทั้งบ่อนไก่ชนเถื่อนนะคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วพอไปถึงเนี่ยนะ
สามารถรวบนักพนันได้ค่ะ
แล้วที่สำคัญคุณเชื่อไหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะกำนันก็เอากับเขาด้วย กำนันอยู่ใน

กำลังร่วมกับทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองรวม

บุกไปทลายบ่อนพนันไฮโล

ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านปากลงตำบลกรุงชิง
คือบริเวณนั้นเนี่ยตามรายงานข่าวเนี่ยเป็นสวนทุเรียนด้วย
พอไปถึงไปพบนักพนันทั้งชายและหญิงค่ะ
กำลังสนุกเลยค่ะกำลังเมามันเลยค่ะ
เซียนไก่ชนเนี่ยกำลังเตรียมที่จะชนไก่เล่นการพนันนับร้อยคนเลยนะคะ
พอเห็นเจ้าหน้าที่ค่ะโอ้โห รออะไรคะวิ่งหนีสิคะ
เหมือนพึ่งแตกรังเลยค่ะวิ่งเข้าไปหลบในป่า
ละทิศคนละทางระเนระนาดไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันไล่สามารถจับนักพนันได้ทั้งหมด ยี่สิบหก คน
พร้อมกับของกลางเป็นอุปกรณ์เล่นพนันไฮโลครบชุด

ไก่ชนที่เซียนไก่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าสักประมาณสิบตัว
ก็เลยตรวจยึดสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นของกลาง
ไปพบหนึ่งในจำนวนนักพนันที่ถูกจับกลุ่มชื่อว่านายปรีชาราชประดิษฐ์
นายปรีชาเนี่ยเป็นกำนันของตำบลกรุงชิงนะคะ
ไปเล่นกับเขาด้วยเอากับเขาด้วยค่ะ
ปรีชาตอนที่ทหารตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปถึงนะ

ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจู่โจมแต่ปรากฏว่าถูกปิดล้อม
ก็เลยไม่สามารถที่จะหลบหนีไปได้แล้วก็สุดท้ายถูกควบคุมตัวนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามพูดคุยกับนายสมพงศ์มากมณีเป็นประหลัด
จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
เนื่องมาจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ร้องเรียนไปที่นายจำเรินทิพยพงธาดา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่ามีผู้มีอิทธิพลรายหนึ่ง
ลักลอบเปิดบ่อนการพนันไฮโลและบ่อนไก่ชน
เมาชาวบ้านไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย

ลงพื้นที่ไปหาข่าวก่อน
และสุดท้ายก็ไปดูปรากฏว่าจริง
กระทั่งพบว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันจริงค่ะ
ก็เลยเข้าไปจับกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะคะ
พนันทั้งหมดแล้วก็ของกลางถูกนำส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนตัวกำนันปรีชาเจ้าของพื้นที่ที่ถูกจับกลุ่มในครั้งนี้
อกจากจะถูกดำเนินคดีอาญาแล้วนะคะแน่นอน
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะก็ต้องเอาผิดเรื่องของวินัยด้วย
คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวการปราบปรามการพนันในพื้นที่นครศรีธรรมราชฝาก